สำหรับนักเรียนนักศึกษาที่ต้องการแต่งกาย

แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
สามารถแต่งกายชุดนักเรียนนักศึกษาตามปกตินะคะ
โดยไม่ต้องสวมสัญลักษณ์
หรือว่าติดสัญลักษณ์ใดๆที่มีสีดำบนเครื่องแต่งกายปกติค่ะ ครับ
ส่วนบรรยากาศในหลายประเทศนะครับ
ก็จัดให้มีการลงนามถวายความอาลัย
ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ

เราติดตามเรื่องราวในต่างประเทศกันบ้างนะครับ
โดยเมื่อวานนี้นะครับที่สถานคณะทูต
ถาวรแห่งประเทศไทยและสถานกงศูนย์ใหญ่
แห่งนครนิวยอร์กในย่านแมนฮัตตันนครนิวยอร์กของสหรัฐ
ดรวีราชัยพลาสัยเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรแห่งประเทศไทย
ประจำสหประชาชาติและนายพรพงศ์กนิษฐานนท์
งศูนย์ใหญ่นครนิวยอร์กได้จัดให้คณะทูตและคณะกงศูนย์ใหญ่
จากประเทศต่างๆ ตลอดจนชาวไทยในรัฐนิวยอร์กและรัฐใกล้เคียงนะครับ
ได้ร่วมลงนามถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศโดยมีข้าราชการประจำและรัฐวิสาหกิจทีมไทยแลนด์
นักธุรกิจนักศึกษาได้ทยอยกันไปลงนามกันตลอดทั้งวันครับ
รวีรชัยผู้แทนถาวรแห่งประเทศไทยประจำสหประชาชาติเปิดเผยนะครับว่า
คณะทูตถาวรประจำยูเอ็นประมาณ ห้าสิบ คน ได้ร่วมลงนามถวายความอาลัย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
โดยที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาติมีการลดทงชาติไทยโครงครึ่งเสา
และมีการ จัดงานเพื่อลดธงชาติประเทศเพื่อนบ้าน
ในกลุ่มอาเซียนลงครึ่งเสาด้วยนะครับมีการประสานกันนะครับ
ส่วนที่เมืองแอตแลนต้ามลรัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกา
ที่วัดพุทธบูชาเมืองแอดแลนต้า
โดยพระเทพกิติวิมลหัวหน้าคณะสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาฝ่ายธรรมยุทธ์
ได้ให้มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ด้านของกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยจอร์เจียเทค
ได้นำโดยประธานนักเรียนไทยนายอธิพัฒน์วัฒอนันตชัย
และนักศึกษาปริญญาเอกเรืออากาศเอกจินตสิทธิ์ประวิทย์ณอยุธยา
ได้นำกลุ่มนักศึกษาไทยเข้าร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรมในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ขณะที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในต่างแดน

เพื่อร่วมน้อมถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
และมีคนไทยหลั่งไหลไปร่วมลงนาม
แสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ส่วนที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงปักกิ่งของจีน

และก่อนหน้านี้รัฐบาลจีนร่วมแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
มาอย่างรัฐบาลและประชาชนชาวไทย
ต่อการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

คณะข้าราชการและบรรดาผู้แทนการค้าไทย
ได้ร่วมน้อมถวายบังคมแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศที่สำนักงานเศรษฐกิจและการค้าไทย
กรุงไทเปย์โดยมีคนไทยทำงานที่ไต้หวันประมาณ หกหมื่น คน
ทยอยไปร่วมลงนามไว้อาลัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศที่สถานที่ดังกล่าว
ซึ่งจะเปิดจนถึงวันศุกร์หน้าครับ
เช่นเดียวกับที่สถานเอกอัครราชทูตไทยที่กรุงโซลของเกาหลีใต้นะครับ
ที่ได้มีการลดทงครึ่งเสาเมื่อวานนี้
ท่ามกลางประชาชนชาวไทยจำนวนมากที่ได้เดินทางไปลงนาม
ถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศกันอย่างเนืองแน่นครับ
ส่วนที่ประเทศมาเลเซียนะครับได้มีคนไทยกว่า ห้าสิบ คน
รวมตัวกันสวดมนต์ที่วัดไทยเชตวันในเมืองปาตาลิงจายาใกล้กับกรุงกัวลาลัมเปอร์โดยวัดแห่งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทุนทรัพย์ให้สร้าง
ขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพัน
และทรงเคยเสด็จพระราชดำเนินมายังวัดแห่งนี้
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ครับ

บรรดานักการทูตและคนเวียดนามเชื้อสายไทย

ได้เดินทางไปร่วมน้อมถวายบังคม
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงฮานอยครับ

ก็จะได้มีพิธีในการ
รับเสด็จสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์
นำเกลวังชุกพระมหากษัตริย์แห่งราชนาจักรภูฐาน
ซึ่งจะเสด็จพระราชดำเนินมาเยือนประเทศไทยในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ
แล้วก็จะได้ส่งเข้าร่วมพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาทในพระบรมหาราชวัง
ในวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยครับ